ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้เป็นต้นไป
ทีมข่าวพยากรอากาศไทยรัฐทีวีคาดการณ์
ว่าทางตอนกลางของประเทศอุณหภูมิจะสูงขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ
อุณหภูมิของวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะจะแตกต่างกันอย่างไร
รวมทั้งสถานการณ์ฝนทั้งตอนบนของประเทศ
รวมทั้งตอนล่างของประเทศจะเป็นอย่างไรนะคะ
ช่วงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับของลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรา

สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของหมอกด้วยนะครับ
อาจจะต้องย้ำเตือนกันหน่อยในวันนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับ เชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีวันนี้เนี่ยนะครับ
เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอากาศเย็นก่อนหน้านี้
หลายพื้นที่ครับได้ฉ่ำใจเลยทีเดียวนะครับ

จากการตรวจสอบล่าสุดจากปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูง
ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีการแผลลงมา

ยังคงมีการแผลลงมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันอยู่นะครับ
แต่ว่าตั้งแต่เที่ยงนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ให้คุณผู้ชมสังเกตบริเวณพื้นที่สีน้ำเงินนะครับ
จะเริ่มถอยขึ้นไปนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ

ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนเท่านั้น

ก็จะไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อไปนะครับ

หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิ
ก็จะเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เป็นการคำนวณอุณหภูมิตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันถึงสองวันข้างหน้านะครับ
สีฟ้าครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ

เย็นนะครับ คำนวณต่อไปนะครับ

ตอนกลางนั้นอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศา
เซลเซียตภาคเหนือและอีสานตอนบนยัง

อยู่เช้าวันพรุ่งนี้นะครับพื้นที่สีน้ำเงินคือบริ

พื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนครับ

การว่าอุณหภูมิมีลุ้นนะครับอาจจะไต่

ก็จะทรงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ

ก็จะมีการแผ่ลงมาแตะบ้างนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่หลังจากที่บริเวณความ
กดอากาศต่ำนั้นอ่อนกำลังลงไปนะครับ
ก็จะทำให้ความชื้นเข้ามาปกคลุมในพื้น

ขึ้นในยามเช้าได้ดังนั้นใคร
ที่จะต้องเดินทางสัญจรในช่วงเช้านะครับ

ขี่ยานพาหนะด้วยนะครับมาดูกัน

หลังจากนี้เนี่ยนะครับพบว่าฝนที่
ก่อนหน้านี้ตกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งบริ

เทศพม่าที่เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณ
พื้นที่ภาคเหนือนั้นจะอ่อนกำลังลงนะครับ
จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นลดลง
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับพบว่าฝนใน

แต่ก็จะตกน้อยกว่าแล้วก็ตกไม่นาน

พื้นที่ภาคเหนือตอนบนและบริเวณพื้น
ภาคอีสานตอนบนนะครับส่วนตอนกลาง
ของประเทศและบริเวณพื้นที่ตอนล่าง
ยังพบว่าบริเวณดังกล่าวนะครับยังคงได้รับ

เฉียงเหนือนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

มีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องคลื่น

อาจจะยังสูงประมาณสามสี่เมตร

ของเราพบว่าฝนในวันนี้นั้นยังคงเน้นต
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
เน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

ชาติโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนรา
ธิวาสนะครับฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ตกหนัก

ก็พบว่าในวันนี้นั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ
สถานการณ์คลื่นลมบริเวณฝั่งอ่าวไทยหลาย

ประมาณ สามถึงสี่ เมตร เดี๋ยวเราไปดูกราฟ
ต่อไปนะครับเป็นกราฟิกจำลองคลื่น
ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ สีเขียวสีเหลืองๆที่

ช่วงเที่ยงวันนี้หลังจากนั้นช่วงเย็นนะครับ
ตอนบนจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับแต่ว่าช่วงตอนล่าง

ศรีธรรมราชไล่ยาวลงมาจนถึงจังหวัดน

เข้าสู่ภาวะปกติดังนั้น

งดออกเดินเรืออีกหนึ่งวันนะครับสุดสัปดาห์นี้
ก็สามารถที่จะออกเดินเรือได้ตามปกติแล้ว